ส่วนควันหลงเกมไทยลีกเมื่อวานนี้นะครับ
นัดที่เมืองทองบุกชนะนครราชสีมา หนึ่งต่อ ศูนย์
มีป้ายโฆษณาบริษัทรับทางพนันอยู่ในสนามของทีมสวาสตร์แคทนะครับ

เตรียมนำเรื่องนี้เข้าหาลือกับสภากรรมการในการประชุมวันพรุ่งนี้ครับ

มีป้ายโฆษณาการพนันที่ริมสนาม

ได้เปิดเผยว่าจะนำประเด็นนี้เข้าหารือ
ในการประชุมสภากรรมการวันพรุ่งนี้นะครับ

เนื่องจากในประเทศไทยยังไม่ได้รับการยอมรับ

ถึงกรณีที่จะเกิดขึ้นด้วยครับ
นั้นเนี่ยก็ต้อง ยึดหลัก
กฎหมายเป็นสำคัญนะครับว่า

จะไปเทียบเคียงกับในประเทศต่าง
ที่เขายอมรับไม่ได้

ประเทศไทยมีกฎหมายยอมรับ

ผมเพิ่งมารับหน้าที่นะครับก็ต้องพึ่งฝ่ายกฎหมายเป็นหลักก่อน
เปิดเผยว่าเท่าที่ทราบรายละเอียดนะครับคือบริษัทนี้ในประเทศไทยนะครับได้รับการจดทะเบียนเป็นบริษัทกีฬา
แต่จะต้องหารือกับฝ่ายการตลาดอีกครั้ง หากพบว่าผิดกฎระเบียบนะครับก็พร้อมที่จะยกเลิกสัญญากับผู้สนับสนุนรายนี้
ส่วนช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับสมาคมกีฬาฟุตบอลได้มีการมอบเงินสนับสนุนทีมฟุตซอลทีมชาติไทยจำนวน หนึ่ง ล้านบาท
หลังจากคว้าตัวไปแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลก สองพันสิบหก ได้สำเร็จ
เนื่องจากนายสมศักดิ์สิริธรรมผู้จัดการทีมคนเดิมนะครับได้ขอถอนตัวจากการทำทีม
ขณะที่ผู้ฝึกสอนของทีม
ตอนนี้ทีมงานกำลังพิจารณาความเหมาะสมอยู่ครับ

ที่เราได้ต้องทบทวนสัญญาของทุกท่านนะฮะ
ของโค้ชฟุตซอลรวมรวมถึงโค้ชฟุตซอลด้วย
ซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยก็รวบรวมข้อมูลมาในระดับหนึ่งแล้ว
ก็จะนำเรียนท่านนายกสมาคม
แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีการพิจารณาตัดสินใจว่า
เราจะคัดเลือกคนที่ ผมเชื่อว่า
จะมีประโยชน์สำหรับการไปชิงช้ำโลกครั้งนี้มากที่สุด
แล้วก็จะทำให้ทีมชาติไทยเนี่ย แข็งแกร่งที่สุด

ได้วางแผนระยะยาวสำหรับศึกฟุตซอลโลกนะครับ
โดยอาจจะมีการเดินทางไปเก็บตัวที่ต่างประเทศ

พร้อมจัดการแข่งขันฟุตซอลสี่เศร้าในรูปแบบทวนาเมนต์

และชาติต่างในแต่ละทวีปร่วมแข่งขันครับ
ต่อกันที่งานประกาศรางวัลสยามกีฬาอวอร์ดครั้งที่สิบนะครับ
จัดขึ้นที่โรงละครอักษราเทียเตอร์
มีบุคคลในวงการกีฬาร่วมงานกันอย่างคับข้าง
รางวัลที่น่าสนใจนะครับก็คือรางวัลนักกีฬาสมัครเล่นชายยอดเยี่ยม

นักกีฬาฟุตซอลที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม
ศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบหก ที่ผ่านมา
รางวัลนักกีฬาสมัครเล่นหญิงยอดเยี่ยมเป็นของน้องเทนนิส

นักกีฬาเทควันโดที่คว้าตัวไปโอลิมปิกเกมได้สำเร็จ
ส่วนรางวัลนักกีฬาอาชีพยอดเยี่ยมเป็นของธงชัยใจดีโปรกอล์ฟชื่อดัง รางวัลผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมเป็นของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง และรางวัลสมาคมกีฬายอดเยี่ยมเป็นของสมาคมแบดมินตันนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามผลการประกาศรางวัลสยามกีฬาอวอร์ดครั้งที่ สิบ ทั้งหมด